เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไว้ที่ไว้

ยัง

พอแล้วครับพอแล้วครับ
เอา

ตายนะ

นับกลับในเว้นได้กระจังมัน กฎหมายเขาเข้มขัดนะครับ ติดคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหาร
ชีวิตเลยครับคนแบบนี้ นี่นะฮะคุณเพชรนะฮะ

ปีค่ะตำรวจก็ต้อง

ร้ายนะ ปกป้องคุณเพชร ใช่

เยอะเวลาที่มีภาพลักษณะแบบนี้ใช่ไหม

ว่าโอ้จะไปปกป้องจะไปกันอะไรนะผู้ต้องหา

สองดอกไม่ได้เหรอ
มันเลยเถิดแล้วมันคุมกันไม่อยู่ถึงขั้นตาย

ถ้าเกิดว่าเขาไปแจ้งความเรื่องถูกทำร้ายร่างกายตำรวจ

เขาก็เลยต้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับพ่อเท่าดวงแก้ววัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ

ถูกในกันหรือว่านายุทธศักดิ์ยารังศรีวัยสามสิบเจ็ดปี
ทำร้ายนะฮะด้วยการทุบศีรษะจนเสียชีวิตอยู่คาบ้าน
แล้วเมื่อวานนี้ก็คุมตัวได้นะฮะ
ตอนที่คุมตัวได้ก็โอ้โหดีดเลยอะ

เนี่ย คือกัดฟันกระพริบตาพูดจาไม่รู้เรื่องคือ ดูสิเห็นไหม

ก็ในตัวเจอยาบ้าร้อยเก้าสิบสองเม็ด ใช่ค่ะ บอกลำพังตัวเองนี่เสพไปยี่สิบกว่าเม็ด
โอ้โหแล้วมันจะอยู่ยังไงเนี่ย มีชีวิตรอดอยู่ยังไงเนี่ย ดูดีดขนาดไหนฮะ

โอ้โห สพเมืองพยาวคุมตัวได้นะฮะ
หลังจากที่ทำร้ายพ่อเท่าดวงแก้วเสียชีวิตในบ้านพักในหมู่บ้านห้วยหม้อ
ที่ตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวแล้ววันนี้ก็เลยคุมตัวไปทำแผนนะครับ
ตำรวจนำตัวในกันมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกก็คือบ้านของผู้ต้องหา
แล้วก็พามายังบ้านหลังเกิดเหตุคือบ้านของพ่อเท่าดวงแก้ว ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับ
ตำรวจก็นี่ฮะ ต้องป้องกันเหตุรุมประชาทัณฑ์ด้วยเนื่องจากนอกจากครอบครัวพี่น้องของพ่อเฒ่าดวงแก้วแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็โกรธแค้น มารอดูการทำแผนกันเป็นจำนวนมาก
จุดที่เป็นบ้านของพ่อเท่าดวงแก้วเนี่ยตอนที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาถึง
ผู้ต้องหาเข้าไปกราบ รูปของพ่อเท่าดวงแก้ว
กราบขอเข้ามา ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในกันเขาบอกเขาเสียใจที่ก่อเหตุไป นี่เขาหายดีดแล้วใช่ไหม
บอกตอนนี้หายแล้วส่างแล้วหายเมายาเสพติดแล้ว
แต่ก็ยังอ้างเหมือนเดิม บอกว่าพ่อเท่าดวงแก้วเนี่ยมาด่าเขาก่อน ว่าไงคะ
เขาก็เลยโมโหเอาไม้เนี่ยมาตี
เมื่อวานเขาบอกยังไงนะบอกแค่จะตีให้ให้เจ็บ
ตีให้เจ็บใช่ ไม่แต่พ่อเท่าแกเก้าสิบเอ็ดแล้วอะ นี่อาวุธเนี่ยเห็นไหม ค่ะ ท่อนฟืนนะคะ
ตีไปสามสี่ทีอะ อันสีน่ะแท่งเบอร์เลอร์เลยค่ะ
แล้วแกจะไม่เสียชีวิตได้ยังไงอะบอกตอนนี้สำนึกผิด
แล้วใช่ไหม
สั่งแล้วครับ รู้ใช่ไหมว่าผิดไปครับ ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมว่าเขาด่าเขาไม่ให้เงิน เขาเขาเขาด่าเขาด่าครับ พอละมันเลิก
ตำรวจพาผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ตีพ่อเฒ่าดวงแก้วด้วยนะครับ แล้วก็ให้จำลองเหตุการณ์นะฮะ
โดยบอกว่าก่อนที่จะทำร้ายพ่อเท่าดวงแก้วเนี่ย มาขอเงินก่อน แต่พ่อเท่าไม่ยอมหันมาคุยด้วย
ซึ่งตอนนั้นพ่อเท่านอนอยู่บนแคร่นะครับก็เลยไปหยิบไม้มาตีเขา
แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะฮะ
เราได้คุยกับลูกของพ่อเท่าดวงแก้วนะครับ
นี่ฮะคุณป้าสุพรรณอายุหกสิบสองปีแล้ว
ไม่ได้นี่มาไหว้รูปของคุณพ่อก็ร้องไห้
แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเธออยู่กับสามีแล้วก็พ่อสามคน
เธอเสียใจมากวันเกิดเหตุเธอไม่อยู่บ้าน ไปสวนกับสามี
ซึ่งปกติเวลาเธอไปสวนพ่อก็อยู่บ้านคนเดียวนี่แหละ
ส่วนคนก่อเหตุ แวะมาที่บ้านเธอบ่อยคือชอบมาขอเงินพ่อ

แล้วพอมาขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้เนี่ยนะฮะ

เพราะปกติพ่อเนี่ยจะให้เงินเขาตลอด
ถึงไม่ให้เงินก็ให้ของกิน

มาบ่อยไหม แล้วพ่ออุ้ยให้ไหมครับ มาบ่อยมาบ่อย อุ้ยก็น้องเตี้ยก็ ให้ เออโหนี่มันมันแบบจะได้มันไถ แกก็ให้ แต่ว่าแกก็สงสาร
ส่วนพ่อกับแม่ของผู้ต้องหานะฮะ

วันนี้ เดินทางมาไม่ทันดูการทำแผน นะ
พอมาถึงลูกชายก็ถูกนำขึ้นรถตู้กลับโรงพักไปแล้ว

ยังไงต้องรับผลกรรมที่ทำไป
ที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยก่อแต่เรื่องไม่ดี
หาเรื่องเดือดร้อนให้ตลอดพ่อกับแม่บอก
นี่พ่อกับแม่ของในกันบอกนะ
บอกไม่อยากให้ลูกชายออกมาจากคุกเลยนะ
เพราะถ้าออกมาก็คงไปสร้างความเดือดร้อนอีก
ส่วนญาติของผู้ตายเนี่ย
ก็อยากจะขอโทษนะฮะ

มือนกันว่าลูกชายจะกล้าก่อเหตุ
ขนาดนี้ปกติลูกชายเนี่ยจะทำร้ายพ่อกับแม่
แล้วก็ขู่พ่อกับแม่เวลามาขอ
เงิน มันคู ขู่เอาสตังค์นะครับ มันขู่ว่าอะไรครับ
บ่มีมันก็มันก็เฮออยู่
มันก็อ๋อถือมันก็เฮ้อสิบบาทเจ้าบาทเนี่ยหมด

รับผิดเนอะครับครับครับ
ส่วนศพของพ่อเท่าดวงแก้วนะครับ
ที่ชาปณสถานของหมู่บ้านนะครับ

ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพยาววันพรุ่งนี้นะครับ
ข้อหาที่แจ้งเอาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์ด้วยแล้วก็เรื่องการครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

เรื่องค้าเรื่องขายเนี่ยเรื่องไปซื้อมาจากไหน
ใช่ค่ะแล้วโอ้โหมีตั้งร้อยเกือบสองร้อยเมตรนะคะ